เรียกเรียกขโมย

ขโมยที่ขโมยมะนาวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น

เปรี้ยวนักมาพบหน่อยเจ้าของสวนเขาบอกมาด่วนเลย
เมื่อกี้ช่างภาพทีมงานเราก็นึกว่าคุณสุภาษาลาจะเอาอะไร

มาหานี่เรียกขโมยมาทำไม?
มาอบรมการปลูกมะนาวและจะแจกต้นพันธุ์ไปให้ด้วย

ไปทำมาหากินเอาเองเถอะ

ใช่ค่ะคุณสุรชาติกันทวิทยานนท์
เจ้าของสวนมะนาวอยู่ที่บ้านเริง
ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เข้าตรวจภายในสวนมะนาวที่ปลูกไว้กว่า

เข้ามาขโมยมะนาวแล้วก็ผลไม้อื่นในสวนด้วย
มะนาวช่วงหน้าแรงยิ่งปลูกยากอยู่

สายนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่มะนาวนี้ราคาแพง
พบว่าที่สวนมะนาวของตนเองนี่มีคนร้าย
นำกระสอบปุ๋ยเข้ามาขโมยเฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกต่อวั

อ๋อใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง

เป็นมะพร้าวน้ำหอมขนุนแล้วก็มะละกอ
ถูกขโมยไปพร้อมกับมะนาวด้วย
วอนขอให้เข้าคนที่เข้ามาขโมยมะนาวและผลไม้ที่สวน
มาขอกันดีแบ่งให้ทานก็ได้
และพร้อมจะอบรมการปลูกมะนาว
และการผสมดินสำหรับการเพาะปลูก
พร้อมมอบกล้าพันธุ์มะนาวแป้นพิจิตรให้แบบฟรีๆไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะอืม ครับ ก็อยากฝากถ้าถึงนะบอกว่า มาเลยจะสอนวิธีปลูก กินนะฮะจะสอนวิธีปลูกแล้วจะแจกพันธุ์ให้ฟรีด้วยสอนวิธีปลูกวิธีผสมดินการดูแลรักษาจะได้เก็บกินจะได้
ภูมิใจครับ ภูมิใจดีกว่าเขามาขโมย ใช่ครับภูมิใจดีกว่าเพราะขโมยเข้าไปเนี่ยผมยังแปลกใจว่าเขาเอาไปให้ลูกให้เมียเขากินลูกเมียเขาไม่ถามเลยว่าเอามา
จากไหน ถ้าบอกว่าขโมยมันจะภูมิใจได้ยังไงครับ ให้มาหาผมเลยผมจะสอนวิธีแล้วให้พันธุ์ด้วยครับ
สำหรับเหตุการณ์คนร้ายเข้ามาขโมยมะนาว ในสวนของนายสุรชาติเป็นครั้งแรกครับ

ทางเจ้าของสวนไม่อยากเอาผิดคนร้ายคิดว่าเป็นการให้ทานแล้วก็แบ่งกันกินค่ะ
ใช่ที่สำคัญคุณไปปลูกเองพืชผลเจริญงอกงามคุณก็ภูมิใจ
ครอบครัวของคุณก็ภูมิใจนี่เจ้าของสวนเขาใจดีแบบนี้

ไม่มีความผิดและได้กินในระยะยาวด้วย
ไม่ต้องรอว่าเจ้าสวนเจ้าของสวนเขาเรียกดักไง

ไม่ใช่เจ้าของสวนเขาใจดีจริงนะครับ